อนเงินร้อยสองร้อยพันสองพันนี่มีค่ามากนะ
อย่างเรื่องราวเรื่องนี้ที่มันเกิดขึ้นเนี่ย
สะท้อนให้เห็นเลยว่าคนไทยจิตใจดี
ไม่ซ้ำเติมเพื่อนมนุษย์อย่างเรื่องนี้ค่ะ
พาคุณผู้ชมไปที่ร้านอาหาร
นี่กะเพราซาวบาทคือยี่สิบบาท ยี่สิบบาท

ร้านนี้อยู่ที่ตำบลหมากแข้งเขตเทศบาลนครอุดรธานีค่ะ
เป็นร้านของพี่คนไทยน้ำใจงาม
นั่นคือคุณระวีการเลิศนาวีพร

เขาเป็นลูกค้ามาซื้อข้าวซื้อของซื้อกับข้าว
เมื่อวันที่ยี่สิบเมษายนที่ผ่านมา
พอซื้อเสร็จควักจ่ายตังค์ไปเรียบร้อย
ปรากฏว่าพี่ผู้ชายคนนี้เขาทำเงินแบงค์พันหล่น

เขาก็เลยนำคลิปนำข้อความนำภาพไปโพสต์ลงเฟซบุ๊ก
เพื่อตามหาผู้ชายคนที่ว่าน่าจะสักอายุประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้า ปี

เรื่องราวนี้กระจอนกระจายกันไปทั่วเลย
หลายคนก็พูดถึงนะคะ

คนที่ทำเงินหล่นจะมารับคืน
พี่ระวีการเจ้าของร้านก็รู้สึกไม่สบายใจอะค่ะ
เพราะว่ากลัวว่าจะเดือดร้อน

ก็เลยอยากจะฝากบอกแล้วกันนะคะว่า
ถ้าใครเห็นเจ้าตัวคนที่ทำเงินหล่นเนี่ย

ส่วนใครคิดจะมาแอบอ้างอย่า
มาหลอกลวงเอาเงินไปเนี่ยโอ้

อย่าได้ทำเลยเพราะว่าพี่เขามีกล้องวงจรปิด

ก็มาติดต่อขอรับคืนได้ทุกเวลา
ที่ร้านบิ๊กบึ้มกะเพราซาวบาทจ้า เรื่องราวข่าวสารดีๆแบบนี้มานำเสนอกันหน่อยแล้วก็อยากจะช่วยประชาสัมพันธ์ให้นะครับ